ภรรยาของนายสนทิลิ้มทองกุล
ซึ่งเป็นอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ของนางจันทิพย์ลิ้มทองกุลภรรยาของนายสนทิลิ้มทองกุล
ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่เคารพรักอย่างสุดหัวใจ
ซึ่งทราบว่าป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย

และได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
เวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จากภาวะแทรกซ้อนความดันตกลง
หัวใจเต้นช้าลงในระยะระหว่างการให้เลือด
โดยยาเพิ่มความดันและกระตุ้นหัวใจไม่สามารถช่วยได้
และได้ดำเนินการตามประสงค์ของนางจันทิพย์
คือไม่ขอทรมานจากการทำคีโมหรือฉายแสง
ไม่ขอยืดชีวิตด้วยความเจ็บปวดทรมาน
และขอให้ตั้งอาณาปนสติในลมหายใจสุดท้าย
ตามพุทธวจนะด้วยเสียงอ่านพุทธวจนะของบุตรชาย
เพื่อจากไปด้วยจิตสงบลงท้ายด้วยรักและอาลัยยิ่ง
ซึ่งการโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจนี้
รวมไปถึงบุคคลใกล้ชิดก็ร่วมแสดงความเสียใจด้วยนะครับ